มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณสักบ่ายสามโมงนะคะ

บุกเข้าไปในห้างพกปืนไปด้วยอะค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นไปบนชั้นสี่มีคลินิกอยู่ค่ะ
แล้วก็ไปยิงใส่ผู้หญิงที่อยู่ในร้าน
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บไปหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะครับเห็นวินาทีการก่อเหตุชัดเจน
แต่ในช่วงเวลาที่ก่อเหตุยิงเราต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์
แต่ได้ยินเสียงค่ะได้ยินเสียงกรีดร้องค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าในคลินิกนี้มีผู้หญิงอยู่กันสามคน
เป็นพนักงานของคลินิกเป็นคลินิกเสริมความงามนะคะ
คนก่อเหตุคือนายอดะนุสรนุ่มเจริญ
ถ้าดูเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดก็คือช่วงเวลาที่ก่อเหตุ
นาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ
ผู้ชายคนนี้ใส่สูตรเดินเข้าไปเลย
คลินิกมีกันอยู่สามคนนะคะตามภาพ
นายดนุสรเนี่ยตรงไปที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวปิยานุชฉัดไทยอายุยี่สิบแปดปี
คือคนที่ใส่สูตรสีเทา
เดี๋ยวลองดูนะคะในภาพจะเห็นนั่งอยู่ฝั่งมุมนะคะ
ลูกศรสีเหลืองเหลืองนะฮะ สูตรสีเทานะคะ
อันนี้คือนางสาวปียานุษย์ แล้วก็สูตรสีดำตรงฝั่งซ้ายมือตรงกลาง
ลูกศรสีส้มก็คือเพื่อน ใช่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนพนักงาน เสื้อขาวก็เป็นพนักงาน
แล้วก็มีผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวกระโปรงดำ
เขาก็นั่งทำงานกันอยู่ปกติมีกันอยู่สามคนแล้วผู้หญิงหมดเลยอะค่ะ

ใช่พยายามจะหันหลังให้กับนางสาวปียนุษย์นะคะ
เบี่ยงเบี่ยงหลังเข้าไปอะแต่สุดท้ายก็ก่อเหตุยิงนะคะ
รัวยิงเข้าไปที่เคาน์เตอร์เลยนะคะครับนางสาวปิยานุษย์เนี่ย
จ่อยิงหลายนัดค่ะเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นค่ะ
คนร้ายก็เอาปืนเหน็บเอาไว้ที่หลังแล้วก็เดินหนีออกไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนขนาดสิบเอ็ดมมเจ็ดปลอก
หมายความว่ารัวยิงเข้าไปอย่างน้อยคือเจ็ดนัดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
นี่คือหน้าตาของผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวปิยานุชฉัตรไทยอายุยี่สิบแปดปี
ส่วนเพื่อนพนักงานก็ได้รับบาดเจ็บนะคะนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
นางสาววิลาซินีทีปั่นอายุสามสิบถูกยิงเขาที่แขนด้านซ้าย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทยสองนะคะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คนก่อเหตุคืออดีตสามีของผู้ตายเป็นอดีตสามีของนางสาวปียนุษย์
สาเหตุเกิดจากปัญหาส่วนตัวตอนนี้ยังจับไม่ได้นะคะ
นี่นะคะหน้าตาของคนก่อเหตุนะคะครับตำรวจบอกว่าใครเห็นใครเจอ
ประสานให้ข้อมูลกับตำรวจหน่อยนะคะ หรือถ้านายดนุสรเองดูข่าวอยู่
มอบตัวเถอะค่ะตำรวจบอกเพราะเห็นหน้าค่าตาชัดเจนอยู่แล้วแบบนี้นะคะ
คนร้ายกับผู้ตายเขาเคยแต่งงานกันอยู่กินด้วยกันสิบกว่าปี
มีลูกด้วยกันคนหนึ่งเพิ่งหย่าร้างกันเมื่อสี่วันก่อนนี้เองค่ะ
วันนี้ ตัวคนก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ห้าง

เป็นคลินิกเสริมความงามที่อดีตภรรยาทำงานอยู่
เข้าไปแล้วก็ก่อเหตุยิงคาดว่าผู้ก่อเหตุคือคุ้นเคย

เพราะว่าอดีตภรรยาคบกันมาเป็นสิบปีแล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่
คือเดินเข้าไปแบบรู้ว่าอดีตภรรยาจะนั่งอยู่ตรงไหนยังไง

ก็มีเพื่อนพนักงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ด้วยกัน

ก็เนี่ยฮะตั้งใจมาก่อเหตุตามภาพแล้วครับท่านผู้ชมครับ

นางสาวปิยานุชฉัดไทย
ที่เสียชีวิตถูกยิงที่ศีรษะสามถึงสี่นัด นะอ่า ค่ะ
นางสาววิลาสินีทีปั่น
อายุสามสิบที่บาดเจ็บถูกยิงที่แขนซ้ายนะฮะ

ทีนี้ถ้าไปดูมูลเหตุเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็ปิดกั้นพื้นที่ล่ะ

แล้วคนร้ายหลบหนีไปด้วยใช่นะฮะพร้อมกับมีปืนด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ก็มาตรวจสอบนะฮะ
พื้นที่ต่างนะฮะ ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็มานะครับ
ร้านค้าต่างก็ปิดหมดนะฮะธนาคงธนาคารร้านค้าในพื้นที่
ประตูลงปิดหมดเพราะไม่แน่ใจว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
หนีไปไหน เขาก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับแฟนของ
พนักงานผู้หญิงที่บาดเจ็บซึ่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้วยกัน

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยสองนะครับ
ผู้ชายเสื้อดำนั่งพิงเสาตรงนี้ฮะนี่คือแฟนของ
พนักงานสาวที่ถูกยิงบาดเจ็บไปด้วยนะครับซึ่งเปิดเผยว่า
แฟนของเขานะฮะก็คือนางสาวิลาสินีเนี่ยนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุตอนที่ก้มลงไปแล้วก็หลบใต้เคาน์เตอร์เนี่ย
ได้ใช้มือยกขึ้นมาเพื่อบังกระสุนจากคนร้ายกระสุนก็เลยโดนเข้าที่มือนะฮะ
แต่โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตตอนนี้กำลังผ่าตัดอยู่
ส่วนคนก่อเหตุยืนยันว่านั่นคือแฟนของผู้ตายนะฮะ
สาเหตุจากการลงมือเชื่อว่ามาจากเรื่องหึงหวงเพราะก่อนหน้านี้
นายอนุสรมือปืนเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้ตายมาแล้วหลายครั้ง
แล้วผู้ตายยังเคยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ด้วยเพราะว่าทนไม่ไหวที่ถูกทำร้ายร่างกาย
นะฮะทำให้ผู้ตายเนี่ยพยายามตีตัวออกห่าง
แต่ว่านายดนุสรไม่ยอมนะฮะแล้ววันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เขาก็สืบไล่ไปไล่มาเนี่ยเหมือนกับว่านอกจากจะ เพิ่งจดทะเบียนหย่ากันแล้ว
ก็จะมีผู้ชายอีกคนนึงเหมือนกับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่อันนี้เราก็ต้องรอว่า
ให้ความเป็นธรรมอะไรกับเขาด้วยนะฮะเพราะว่าตัวของคุณปียนุษย์เองก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์ให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตอนนั้นอยู่ในห้องด้านหลังนะครับ พอวิ่งออกมาก็เห็นนางสาวปียนุช ถูกยิงฟุบลงอยู่ที่เคาน์เตอร์
ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งตำรวจกัน ส่วนแม่ค้าขายกาแฟ เป็นร้านแถวคลินิก
บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังสามนัด แล้วมีลูกค้าวิ่งมาบอกว่ามีเหตุยิงกันในคลินิก
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายเพราะว่าทุกคนก็ตกใจก็พากันวิ่งหนีหมด

ลูกค้าก็ลงมา เล่าให้ฟังว่าข้างบนมียิงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงปืนนี่ดังบริเวณตรงไหนครับ
เห็นจะเป็นด้านหลังค่ะแต่ที่ไหนได้มันเป็นข้างบน ข้างบน นี่ฮะ
ขณะที่วินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับซึ่งก็เป็นวินแถวแถวห้างนั่นแหละนะฮะ
เขาก็เข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะครับเพราะว่าเขาก็มีความรู้เรื่องของการกู้ภัยการประถมพยาบาลด้วย
บอกว่าตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลราชวิถีมาช่วยเหลือตามขั้นตอนในการยื้อชีวิตอีกคนหนึ่ง
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีแต่ว่าคนนี้ ถูกยิงเข้าแบบอย่างหนักหลายจุดสำคัญนะฮะ

ก็คือนอนอยู่กับพื้นนอนอยู่กับพื้นครับเลือดไหลที่หัว
เจอใครบ้างมีใครเจ็บใครยังไงบ้างฮะ
ก็คือเบื้องต้นนะมีคนผู้ได้รับบาดเจ็บที่ นอนอยู่กับพื้นเป็นผู้หญิงครับผม และบาดเจ็บหนึ่ง
ที่ว่าโดนแขนเขาออกจากที่เกิดเหตุไปก่อนแล้ว
ขณะที่เกิดเหตุคือเราอยู่ในเหตุการณ์ไหมครับผม?
ผมไปถึงคือว่าไปถึงก็คือคนที่สามจากหมอครับ

เขาแจ้งมาทางวอผมก็เลยวิ่งขึ้นไปคนแรก
ไปเจอหมอสองคนที่นั่งอยู่เราเลยไปช่วยกัน
ระหว่างที่เราไปพบเหตุแล้ว
เราเห็นใครมีพิรุธหรือวิ่งสวนเราออกมาบ้างไหมครับ อ๋อ
ไม่มีเขาเจอแต่รอพอเขาใส่เสื้อคลุมสีดำเขา
รปภแจ้งว่าใส่เสื้อคลุมสีดำครับผม

ก็ยื้อตามหลักการแพทย์ก็คือประมาณครึ่งชั่วโมง
ช่วยกันครับช่วยกันหลายๆคนครับ
ตอนนี้รถพยาบาลละราชวิถีกับวสิบก็มาช่วยกัน

ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับพนักงาน
ที่เขาทำงานอยู่ภายในห้างนี้นะคะ
แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าได้ยินเสียงดังภายในห้างเซ็นจูรี่
แต่ตอนแรกเขาไม่คิดไม่คาดคิดว่าเป็นเสียงปืนอืม
แต่สุดท้ายมันคือเสียงปืนจริงค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังอยู่หลายนัดเลยนะคะ
คุณขวัญค่ะเธอเป็นพนักงานร้านเสริมสวยนะคะ
อยู่ในช่วงเกิดเหตุพอดีเธอบอกเสียงที่เธอได้ยิน

เธอก็คุยกับพนักงานในร้านด้วยกันว่าเสียงอะไร
พนักงานก็เอ๊ะเสียงประทัดหรือเปล่า
แต่ใครจะมาจุดประทัดอยู่ในห้างก็สงสัยค่ะ
เธอก็เลยเดินขึ้นไปบนชั้นสี่
ไปที่คลินิกเสริมความงามที่เกิดเหตุเลยนะคะ
บอกว่าตั้งใจจะเดินไปดูโปรโมชั่นของคลินิกนี้
แต่พอเปิดประตูเข้าไป ตกใจเลยค่ะ
เห็นพนักงานในคลินิกกำลังโอ้โหชุนละมุนกันใหญ่เลย
เห็นมีการช่วยปั๊มหัวใจคนที่ถูกยิง
ตอนแรกเธอไม่รู้นะคะว่าถูกยิงอาการหนักขนาดไหน
นึกแค่ว่าเอ๊ะพนักงานสาวคนนี้เป็นลมหรือเปล่า
ยืนดูอยู่สักพักหนึ่งเธอถึงจะรู้ว่ามีเหตุยิงกัน
เธอบอกว่าตัวเธอเองกับตัวพนักงานในห้าง
ก็ไม่ได้ตื่นตกใจมากนักพอตั้งสติได้
รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะดูจากพฤติการของคนร้าย
มีเป้าหมายชัดเจนไม่ได้ไปคลั่งกราดยิงในพื้นที่อื่นอื่น
คือเหมือนกับตั้งใจไปที่คลินิกเสริมความงามแห่งนี้
ตั้งใจเพื่อไปยิงอดีตภรรยาคนนี้
ตัวพนักงานคนอื่นคนอื่นที่อยู่ในห้าง
ไม่ทันได้รู้อะนะคะก็ไม่ทันได้แตกตื่นอะไร
คือทุกคนก็ได้ยินกันหมดนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร
แล้วก็ทุกคนก็ทำงานก็เฉยกันไม่มีอะไร
เสียงที่เราได้ยินมันดังลักษณะแบบไหน ก็ปั้งปั้ง
ป้างแต่มีน้องเขาเนี่ยค่ะที่บอกว่า
เสียงอะไรอะพี่ประทัดหรือปืนอะไรอย่างนี้น้อง
น้องเขาที่นั่งอยู่ตรงนี้แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจ
เพราะว่าคนก็จะเงียบเพราะไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วอะค่ะ
แป๊บนึงก็มีคนเขาบอกว่าให้ให้ถอยออกมา
เพราะว่าเขายิงกันอันตรายอะไรประมาณนี้
พี่ก็เลยถอยออกมาแต่ทุกคนก็คือแบบเฉยนะ
ไม่ได้คิดจะทำร้ายส่วนรวมก็เลยก็เลยเฉยค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาชื่อนายดนุสรนุ่มเจริญนะฮะ
มีภาพที่ตำรวจเขาเผยแพร่เอาไว้นะครับเผื่อท่านพบเห็น
เพราะว่าตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับ
ท่านแจ้งเบาะแสได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของ
หรือไม่ก็สายด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผู้ชายคนนี้นะครับนายดนุสรนุ่มเจริญนะฮะ
คือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณไปยิงเขาตายแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็เป็นเหตุอุกอาจนะคะสำหรับการพกปืนเข้าไป
ในพื้นที่สาธารณะในห้างสรรพสินค้ากลางเมือง
แล้วคนได้ยินเสียงปืนเนี่ยโอ้โหยิ่งช่วงนี้นะ

มันเพิ่งมีเหตุใหญ่เกิดขึ้นที่โคราช
ไม่อยากจะนึกว่าเป็นพฤติการลอกเลียนแบบหรืออย่างไร
สำหรับการใช้ปืนในการระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจเนี่ยนะคะ

แล้วก่อเหตุแล้วก็หนีไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับเพจบิ๊กเกรียน

คาดว่าจะเป็นจดหมายของนายดนุสรที่เขียนทิ้งเอาไว้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะทิ้งไว้กับใครอะไรยังไงแต่ว่าเพจบิ๊กเรียนได้มาเชื่อว่าตำรวจก็คงได้แล้ว
เนี่ยฮะเขาเขียนเอาไว้ ด้วยกระดาษ สี่แผ่นนะเขียนด้วยลายมือนะครับอย่างแผ่นแรกเนี่ยบอกว่าฝากตำรวจครับผมภาษาเขาอาจจะไม่ตรงตามอักขระเป๊ะ ๆฝากตำรวจครับผมข้างบนเขาวงเล็บว่าตำรวจเลยนะ ไม่ต้องตามผมผมสัญญาผมจะไม่ยิงใครนอกจากอืม ตัวเองครับแต่ผมจะขอไปเอาอีกคน วงเล็บชู้ ผมขอโทษนะครับ ผมสัญญา อืม

หาคนดีๆสักคนเข้ามาอยู่ด้วยนะ เจทำไปเจรักเขา นี่ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ อืม เจนี่น่าจะเป็นชื่อเล่นของนาย ดนุสรณ์นะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า อันนี้จะฝากถึงใครอาจจะหมายถึงคุณแม่ก็ได้ นะฮะ ครับ ใช่ เขามีลูกกับผู้ตายนะ หน้าที่สามนะครับแผ่นนี้เนี่ยเขียนใจความบอกว่ากราบขอ ค่ะเพราะ ว่ายังมีคุณแม่อยู่แล้วก็มีลูกด้วยค่ะ อืม ลูกกับ ผู้ตายอะ

เขาใช้รอเรือ เจท้อขอบคุณแม่มากนะที่ไม่เคยโกรธเจเลย แล้วก็มีทุกข์แล้วก็ไปยาน้อยเนี่ยนะฮะ อืมส่วนอีกหน้าหนึ่งค่ะหน้าสุดท้ายนะคะที่คนก่อเหตุเขียนทิ้งเอาไว้ เขียนเอาไว้ว่าแบ่งให้มันด้วยลูกเจแม่ไม่ต้องห่วง ตายายมันเลี้ยงเขาบอกเขามีปัญญาเลี้ยงแต่แม่ก็อย่าทิ้งมัน มันลูกเจ

ผมจับใจความลักษณะของการเขียนสื่อความหมายออกมานะคุณเขมสอน คือพอแผ่นที่สามแผ่นที่สี่เนี่ยใจความเริ่มจะ ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ดูแบบตะกุกตะกักไม่เป็นวรรคตอนไม่เป็นถ้อยเป็นคำแล้ว ค่ะแต่ละประโยคอาจจะอ่านแล้วไม่ไม่ได้ใจความจับใจความไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงการเร่งรีบ ในการเขียนหรือว่าช่วงการเขียนในแผ่นหลังๆเนี่ย อารมณ์มัน อืม ครับ อืม
อยู่ในจังหวะไหนยังไง ครับเนี่ยฮะแต่ก็มีสี่แผ่นเนี้ยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะนอกจากการส่ง ข้อความไปถึงแม่หรือว่าครอบครัว หรือว่าทรัพย์สินอะไรที่มีอยู่แล้วเนี่ยแผ่นที่หนึ่งเนี่ยอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดนะฮะ ก็คือที่แจ้งกับตำรวจไว้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงจะไม่ยิงใคร

ขอบคุณสิบปีที่ผ่านมาแล้วก็ติดแฮชแท็กแฟนเก่า แล้วก็บอกว่าโชคดีลักษณะประมาณนี้นะคะสิบสองกุมภาพันธ์คือโชว์ใบหย่าใบหย่าเซ็นสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สิบสองกุมภาพันธ์เธอโพสต์อีกค่ะ เป็นภาพแก้วเครื่องดื่มวางอยู่กับช่อดอกไม้เป็นดอกกุหลาบสีแดง แล้วก็มีข้อความ วิบวับวิบวับ แล้วคนก็มาแสดงความ ครับ
เห็นเหมือนกับแซวอะค่ะว่าเพิ่งสิบสองกุมภาพันธ์ยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์เลยทำไมได้ดอกไม้ไวจัง สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เธอโพสต์สองภาพนะคะ เป็นภาพถ่ายคู่กับช่อดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดง เป็นภาพช่อดออืม กไม้ดอกกุหลาบสีแดงวางไว้กับกระเป๋าสตางค์สีฟ้า สองภาพนี้ค่ะเธอ

ตัวเองไปทำบุญพร้อมกับข้อความขออุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเองแล้วที่สำคัญมีการโพสต์คลิปซ้อมยิงปืนด้วย
นี่นะฮะ เมื่อวานนี้นะครับ คือนอกจากภาพตรงนี้แล้วก็มีคลิปซ้อมยิงปืนนี่เห็นไหม

นี่เมื่อวานนี้นะครับก่อน มาก่อเหตุวันนี้โพสต์ภาพตัวเองกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลโพสต์คลิปยิงปืนแล้ว ค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะวนไปที่จดหมายที่เขียนทิ้งเอาไว้ใช่ค่ะนะฮะ
หญิงที่เป็นอดีตภรรยานะครับบอกว่าไม่เชื่อว่าคบกันแค่อาทิตย์เดียว
เพราะมีนัดไปเที่ยวกัน ตนเองไม่อยากหย่า
เพราะรักฝ่ายหญิงมาสิบปียอมทุกอย่างยังรักเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าไม่น่าให้เงินฝ่ายหญิงไปทำศัลยกรรมใบหน้า
สุดท้ายเขาก็ทิ้งไปอืมนี่ฮะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ของนางสาวปิยานุชฉัดไทยอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
กับผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่มาติดพันนางสาว
ปิยนุษย์นะคะ คาดว่าผู้ชายคนนี้เป็นชาวพยาวนะคะ ในข้อความที่คุยกัน
มีข้อความที่นายดานุสรคนก่อเหตุ ถามผู้ชายคนนี้ว่า ชอบภรรยาเขา
หรือเปล่า ถ้าชอบก็ให้บอกกันตรงตรงเป็นลูกผู้ชาย
ผู้ชายฝ่ายนั้นตอบมาว่า ชอบค่ะ นายดนุสรก็ตอบชายคนนั้นว่า ถ้าทิ้ง
เมียพี่เองตายแน่นี่คือข้อความนี้นะคะครับนายดนุสรก็ยังถามผู้ชายคนนั้น
เพิ่มในลักษณะที่ว่ามีอะไรกับแฟนพี่หรือยังมาหากันบ่อยไหมไปเที่ยวกันมา

ให้ลงไปคุยกันข้างล่างนะจนฝ่ายชายอีกฝ่ายนึงเขาตอบกลับมาว่า
ถ้านายดนุสรยังไม่เลิกยุ่งกับผู้หญิงยังไม่เลิกยุ่งกับนางสาวปียนุษย์
ตัวฝ่ายชายเขาก็จะไม่ยุ่งนะ นี่ค่ะ แต่ทางฝ่ายของนายดนุสรเหมือนกับขู่
เอาไว้ด้วยว่าเดี๋ยวจะบุกไปถึงที่ทำงาน แล้วก็มีข้อความไลน์ค่ะ ที่ตัวนาย
ดนุสรคนก่อเหตุ กับนางสาวปียนุษย์ผู้เสียชีวิตคุยกันอันนี้เขา
ความไลน์นะคะครับตัวคนก่อเหตุทำทีเป็นถามนางสาวปียนุษย์อดีต
เพราะถ้าคนรักมีแฟนใหม่ก็ดีใจด้วยประมาณอย่างนี้นะคะ
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่อยากเปิดตัวเพราะจะดูไม่ดี
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกก็มีการโพสต์ภาพซ้อมยิงปืนในส่วนของคนก่อเหตุนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความในลักษณะที่ว่าแก้เครียด
พยายามหามูลเหตุแล้วค่ะว่าทำไมนายอนุสรดานุสรถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ก็ตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับแจ้งเบาะแสได้นะครับ
นายดนุสรผู้ต้องหาคนนี้นะครับมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย
สนพญาไทยนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
หรือไม่ก็สายด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ค่ะ แต่จากเหตุการณ์นี้ก็ต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้น นี่นะฮะ
ถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะ
อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าพื้นที่ที่อยู่กลางเมืองแล้วคนเยอะอะค่ะ
การที่คนคนหนึ่งพกปืนเข้าไปเดินเข้าไปในห้างได้จนถึงชั้น๔
จนไปก่อเหตุได้เนี่ยมันต้องถามถึงมาตรการความปลอดภัยตรงนี้แล้วด้วย
นี่คือเข้ามาก็คือพกมากับเอวแล้วก็มาถึงก็ชักยิงเลย
ใช่ค่ะมันง่ายเกินไปที่จะถือปืนเข้าไปในห้างแล้วก่อเหตุแบบนี้
แล้วก็อีกเรื่องที่เราก็พูดกันอยู่ตลอดก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้
คดีต่างเนี่ยปืนมันหาง่ายเหลือเกินนี่นะครับ
นักข่าวเราตามอยู่นะครับท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบทันทีนะครับ ค่ะ